ตำรวจบอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงคลิป
ที่เป็นหลักฐานในคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยนะ
มี สี่พัน กว่าคลิปคุณภาคภูมิที่เป็นหลักฐานที่ตำรวจเขาต้องตรวจสอบอะ
จริงแล้วสี่พันกว่าคลิป

สำหรับวันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ
หลังจากที่มีคลิปเสียงปริศนาเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านบาท
กาญจนบุรีออกมานะครับท่านผู้ชมครับ

ก็สั้นอยู่ไม่สามสิบวิเอง
อ้างอิงว่านี่คือเสียงของครูปรีชากับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ขายลอตเตอรี่งวดเจ้าปัญหาให้

แต่ล่าสุดมีคลิปเสียงที่สองออกมายาวกว่าและชัดกว่านะครับ

แต่ไม่รู้ว่าตำรวจจะถือว่าเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญหรือไม่อย่างไรนะครับ
เสียงสนทนาที่เปิดเผยออกมาเป็นคลิปที่สองนะครับ
ระบุว่าเป็นการพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่แล้วก็ต้นคั่วของลอตเตอรี่
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปอยู่ในเสียงของคลิปเนี่ยถูกฝ่ายผู้หญิงที่อยู่ในเสียงของคลิปเรียกว่าอาจารย์
แล้วก็พยายามที่จะทบทวนว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ไปจากใคร
ส่วนผู้หญิงที่คุยด้วยก็มีการเอ่ยชื่อของเจ๊พัด
แม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรีอีกคนนึงนะครับ
ว่าตัวเขาได้นำลอตเตอรี่จากแผงเจ๊พัดมาขายให้อาจารย์
พร้อมกับทวงถามส่วนแบ่งที่ถูกรางวัล
ขณะที่ผู้ชายในคลิปก็พูดชัดเจนว่ามันหาไม่เจอหาไม่พบนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยยาวสองนาทีกว่าเกือบสามนาที
เราให้ฟังกันเต็มเลยไหมคุณภาคภูมิ
ดีครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะครับ
ไม่ถูก ตั้งหน้าไม่ถูกจริงๆอะ เออ แต่เห็นอาจารย์เดินอยู่สนามบินน้ำนะวันนี้ไปกันมา เออ ไม่ได้
ไปแหมอยากถูกจะแย่แล้ว
อาจารย์ กำลังตื่นเต้นกันนะเห็นไหมต้นขั้วส่งไปให้ดูเนี่ย ต้นขั้ว
ของใครอะ ฮะ

เอ้าอาจารย์ ซื้อของไอ้พัดมาเพื่อนน่ะ มาไว้ให้อาจารย์ แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ เหรอ

ไม่รู้เราไปซุกไว้ไหนไงหาไม่เจอเราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แต่ไม่มี เออ บ้าแล้วเนี่ย แล้วสรุปมันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเพื่อน เนี่ยแผงของไอ้พัดเพื่อนกันนะเห็นไหม ส่งไปให้เนี่ย เออจริงจริง ก็ส่งไปให้อาจารย์ เนี่ยส่ง ส่งไลน์ไปให้ดูแล้วเนี่ย ผมถูกรางวัลที่ หนึ่งเหรอเออ ก็เราเป็นคนซื้อมาใช่ไหม
ใช่ จำได้เป็นสองหกไม่รู้ข้างหน้ามันใช่ป่ะมันคุ้นๆด้วยนะ ไม่งั้นไม่ขี่รถกลับไป แต่เราทำไมเรา เออ
ลองเมื่อวานเนี้ย กลับไปก็ไม่ออกมาคุยไม่ออกมาต้อน รับแขก เลยออกมายังไง แล้วกำลังเสียวเสียวเสียวสุด
มันมีจริงๆอาจารย์คิดว่ามันน่า เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราไปไว้ที่ไหนหรือ

เมื่อวานลูกตรวจเลยไม่เจอใช่ไหม เนี่ยดูดูต้นขั้วจะไอ้ต้นเจ้าที่เขาถ่ายรูปส่งมาให้เนี่ย
ของไอ้พัด เพื่อนสนิทของเราเนี่ย เออ พัดค้าขายให้ใครให้เราไหม เราว่าเราเอาเจ็ดสองหกไปมันใช่ต้นขั้วนี้ไหม
เพราะมันมีอยู่สอง ที่รัฐเขาเอาจากที่พัฒน์จะค่ะไปส่งให้อาจารย์
จากไอ้พัดมาก็มีบางส่วน เออคือเลขนี้เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์นั่นแหละถูกรางวัลที่หนึ่ง ดูก่อนนะ เออทีนี้เรา
เราซื้อมาเยอะเกินซื้อมาจากอีสานสองสามหมื่นไม่รู้ปนปนไปไม่รู้เอาเอาไปให้ใครหรือเปล่าฟังข่าวจากญาติสิ เอาไปแบ่งให้ใคร ไม่ได้ ไม่ได้ไปซุกไว้ที่ไหนไม่รู้ไง โอ้โห

แล้วสายจะตายหวยโดนกินเลยนึกว่าตัวเองโทรมา

ก็จะทวงเงินด้วยล่ะสิ เออแล้วเท่าไหร่ของฉันน่ะ
ฟังแล้ว สองนาทีกว่าคือถ้าไม่พูดถึงว่าเสียงใครกับเสียงใครนะ
แต่ถ้าลองประเมินจากคลิปนี้นะนั่นเท่ากับว่าฝ่ายชายที่ถูกเรียกว่าเป็นอาจารย์เนี่ย
ถ้าไปอ้างอิงกับคลิปเสียงที่หนึ่งครั้งแรกที่เปิดเผยออกมานะคุณเขียนมาสอน
คือเป็นการสนทนากันที่มีฝ่ายหญิงที่อ้างว่าเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่
โทรมาหาฝ่ายชายที่ถูกอ้างว่าเป็นอาจารย์ตอนสี่โมงเย็นกว่าของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า
ซึ่งหวยงวดนั้นออกแล้วรางวัลที่หนึ่งคือห้าสาม
แต่ฝ่ายอาจารย์เนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจว่าถูกเหรอ
ถูกเหรอ แต่เหมือนกับฝ่ายคนขายเนี่ยยืนยันว่าถูกเพราะเห็นต้นคั่วอยู่เนี่ย
ส่งต้นคั่วไปให้ดูเอามาจากเจ๊พัดเอาขายให้อาจารย์นี่แหละ
อาจารย์ก็ทำเป็นงงเอ๊ะหายไปไหนหรือว่ามันหายหาไม่เจอ
แล้วแม่ค้าก็เหมือนกับคิดว่าอาจารย์เนี่ยไม่อยากบอกว่าถูก
แกล้งอำกลับไปว่าแหมอาจารย์เห็นอยู่สนามบินน้ำนะ

อ่าที่กองสลากอาจารย์ก็ไม่ได้ไปไม่จริงอยู่ตลาดนัดเนี่ย
แล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาก่อนก็แล้วกัน

แต่เหมือนกับคนที่ยืนยันว่าอาจารย์ที่เรียกว่าอาจารย์ในคลิปนะ
ว่าถูกรางวัลก็คือตัวแม่ค้ายืนยันไง
ว่าขายเลขรางวัลที่หนึ่งให้อาจารย์คนนี้
แต่เขาบอกแค่ว่าเจ็ดสองหกใช่ไหม

ถ้าเขายืนยันได้ว่าเจ็ดสองหกเขามีแค่ห้าสาม

อันนี้มันอาจจะใช่ว่ารางวัลที่หนึ่งงวดนั้น

คลิปนี้มันตีความได้หลายแบบจริงคุณภาคภูมิ
จะตีความว่าโอ้โหฟังคลิปนี้แล้ว
คนที่เขาเรียกว่าอาจารย์ที่เป็นเสียงผู้ชายในคลิปเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงแน่เลยเพราะแม่ค้ายืนยัน
หรือจะตีความว่าตัวอาจารย์เองก็ไม่แน่ใจ

ต่างฝ่ายก็ไม่แน่ใจไง ถูกต้องแล้วก็
มีชัดเจนอย่างเดียวคือเจ็ดสองหกถูกเลขหน้าคืออะไรก็ไม่รู้
ก่อนหน้านี้มีบางประโยคที่เหมือนกันนะคะ
เหมือนกับว่ามันบางประโยคที่มันคล้ายกันเป็นช่วงแรกของคลิปที่สองเนี่ย
เรากำลังพูดถึงการไปตัดคลิปให้สั้นลงใช่ไหม

ถ้ามีคนเอาอัดจะไม่รู้ใครอัดไว้ก็แล้วแต่
ไอ้ที่เปิดสปีกเกอร์โฟนอะไรคุยกันมีการทวงงงทวงเงินค่าหวยอะไรหรือไม่รู้นะ
เจ็ดหมื่นอะไรเนี่ย แล้วบางช่วงบางตอนถ้าเอามาตัดเป็นคลิปแรกที่ สามสิบ วิ
ประโยคมันคล้ายกันมากเหมือนกันเลยค่ะ

นั่นน่ะสิแต่ว่าคลิปนี้ล่าสุดนี้คือเสียงมันชัดมากนะคะ

มันคล้ายครูปรีชานะคะเราเองก็ให้ทีมข่าวไปถามครูปรีชาค่ะว่า
ครูปรีชาได้ยินเสียงคลิปล่าสุดหรือยังใช่เสียงครูหรือเปล่า
ครูปรีชาก็ยังยืนยันว่าไม่รู้ว่าเป็นเสียงตัวเองหรือเปล่า

ยังบอกแบบนี้ค่ะก็ยังย้ำเหมือนเดิมทุกครั้งที่ไปถามครูปรีชาบอกว่า
เดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลดีกว่า
คือครูจะพูดประโยคแบบนี้ตลอดเลยนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามเพิ่มไปว่า
ครูได้มีการเซ็นกับทางตำรวจไหมว่าคลิปเสียงแต่ละคลิปเนี่ย
เป็นของครูปรีชาเป็นเสียงครูปรีชาจริง
ครูปรีชาบอกว่าเซ็นสัญญาอะไรมันไม่ใช่นักร้องนะ

ไม่ใช่นักร้องนะสัญญาเมื่อสายันหรือเปล่า
เล่นมุกซะด้วยฟังเสียงครูปรีชาดูหน่อยค่ะ

แต่ว่าอยากให้นักข่าวเนี่ยได้กลับไปถามก่อนว่า
ที่มาของเสียงเนี่ยมาอย่างไร
ใครเป็นคนเอามามาจากแหล่งไหนนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่มี คลิปเสียงออกมาชี้นำประชาชนเนี่ย
ครูเคยบอกแล้วว่าเป็นการมอมเมาประชาชน
ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ถ้าคนเอามาบอกที่มาของแรงเสียงได้นั่นแหละ
มาคุยกับครูว่าคลิปนี้คืออะไรจริงไหมครับ
ขอให้ทางนักข่าวทุกช่องนะครับ
ได้กลับไปถามคนที่เอาคลิปมาเนี่ยว่ามาจากไหนนะครับ
มาจากแรงใด แล้วค่อยกลับมาถามครูแล้วกันจริงไหม
เซ็นสัญญาคุณครูไม่ได้เป็นค่ายเทปนะ
จะต้องไปเซ็นสัญญาค่ายแกมมี่ค่ายอะไรอย่างนี้
คือไม่มีสัญญาครับไม่มีสัญญากับสายันอะไรเลย
คือจริงก็อย่างที่อธิบายแล้วครับ
ว่าคุณครูพูดไปเนี่ยอยากให้นักข่าวทุกช่องเนี่ย
กลับไปถามที่มาของคลิปว่ามายังไงมาอย่างไรนะครับ
ใครได้มาก็อย่างที่นำเรียนนั่นแหละครับ
ว่าเมื่อวานก็ได้บอกไปแล้วนะว่าโทนเสียงเนี่ยมันคล้าย
แต่ก็อยากให้กลับไปถามว่าแหล่งที่มาของเสียงมาจากไหน
ใครเอามานะครับแหล่งข้อมูลเนี่ยมาจากไหน
นักข่าวน่าจะกลับไปถามฝั่งนู้นก่อน
ว่าเสียงต่างที่เข้ามาในแต่ละช่องเนี่ยมาจากไหนนะครับ

คือตอนนี้ครูยังไม่ตอบก็ให้การบ้านไปก่อนไง

นักข่าวก็เป็นนักเรียนของครูนะกลับไปถามเลยว่า
ใครได้มามาจากไหนมาอย่างไร

ข่าวเป็นนักเรียนของครูปรีชาแล้ว
ครูปรีชาไคร่ครวนก็ยังย้ำเหมือนเดิมค่ะ
ว่าคลิปอะไรที่ออกมาเนี่ยถ้ามันสามารถนำไปเป็นพยานหลักฐานในคดีนี้ได้
ก็ให้เอาเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาล
ไม่ต้องมาปล่อยตามสื่อตามโลกโซ

แล้วก็ขอตัวไปทำบุญกับครอบครัว

เดี๋ยวจะมีการออกหมายจับมากกว่า

ส่วนบรรดาแม่ค้าขายลอตเตอรี่วันนี้
ก็เงียบหายกันไปหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อวานเจ๊เกียวโอ้โหวิเคราะห์

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยอยากให้เจ๊เกียวช่วยอีก

เจ๊เกียวบอกวันนี้ติดธุระค่ะ

ได้คุยกับนางรัตนาพรแล้ว

นางรัตนาพรก็คือเจ๊บ้าบินนะคะ ครับ

ก็บอกว่าขอไม่บอกแล้วกัน

แต่คลิปเสียงฉบับเต็มยาวกว่านี้อีกค่ะ
มียาวกว่านี้อีกเหรอ อ๋อ แม่ เนี่ยเจ๊เกียวบอก

ส่วนหลังจากคลิปเสียงที่สองที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามหญิงสาวที่ชื่อฟ้า
ที่บอกว่ามีความสนิทสนมกับครูปรีชา
กับครอบครัวของครูปรีชานี่ฮะคนนี้ครับ
แล้วก็ยืนยันแบบสุดริ่มทิ้มประตูว่า
หวยสามสิบล้านบาทเนี่ยของครูปรีชาอย่างแน่นอน
แต่คลิปเสียงที่ออกมาแบบนี้เนี่ยเธอจะรู้สึกยังไง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเปิดคลิปเสียงนี้
ให้นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้า
ที่มีความสนิทสนมกับครูปรีชาให้ฟังนะครับ
เธอบอกว่ายืนยันว่าเป็นเสียงของครูปรีชาและเจ๊บ้าบินอย่างแน่นอน
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันได้ว่า
ครูปรีชาเป็นเจ้าของสลากที่แท้จริง

งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหายไป
แล้วก็มีคนเก็บสลากเอาไปขึ้นรางวัล
ซึ่งคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยนะ
คุณฟ้าเนี่ยบอกว่ามันมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คลิป แต่ตำรวจบอกมากกว่านั้นนะฮะ
และตัวเธอเองได้ฟังทั้งหมดแล้วเพราะครูปีชาเปิดให้เธอฟัง
จึงยืนยันแบบล้านเปอร์เซ็นต์ว่าครูปรีชาคือเจ้าของสลากที่แท้จริง
และมีหลักฐานทั้งหมดแต่ไม่สามารถเปิดเผยในตอนนี้ได้
เพราะอยู่ในสำนวนคดีเกรงว่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล
โดยตอนที่ตำรวจกองปราบและตำรวจสอบสวนกลางเรียกครูปีชาไปสอบปากคำนั้น
ตัวเธอบอกว่าเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย มีความคิดยังไงเหรอก็ใช่ไงเสียงครูไงคะฟ้าก็บอกไปแล้ว ฟ้าก็บอกไปในหลายรายการแล้วว่าเสียงครูจริงๆมีการซื้อหวยมีการสั่งซื้อมีการจองเลขอย่างเงี้ยมีรายละเอียดส่งกัน
เป็นของครูแน่นอนมันไม่ใช่มีแค่นี้นะหลักฐานที่จะมันมีหลักฐานมากกว่านี้อีก
จริงแต่วันนี้ในเมื่อมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยใช่ไหม
ตรงเนี้ยมันทำให้ประชาชนสงสัยแต่ฟ้าก็บอกไปแล้ว
ว่าคลิปมันมีตั้งพันกว่านู่นเอามาเปิดก็เอามาเปิดให้หมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้หมด
คลิปนี้เดี๋ยวจะต้องได้ได้ฟังกันจะต้องได้
ต้องทยอยเปิดค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ประชาชนสับสนแล้วก็เข้าใจผิดครู
แม่ เอาคลิปสำคัญสำคัญก็พอนะฮะถ้าจะเปิด

ไม่ไหวไม่รู้จะติดตามกันอีกนานแค่ไหนนะครับ
เธอก็ยังยืนยันว่าเธอไม่ได้มีผลประโยชน์หรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับครูปรีชาเลยนะครับ
แต่ว่าที่ออกมายืนยันออกมาช่วยเหลืออะไรในขณะนี้เนี่ย
เนื่องจากรู้จักกับครูปรีชามานานกว่าสิบปีแล้ว
ครูปรีชากับครอบครัวก็คอยช่วยเหลือ
แล้วก็เลี้ยงลูกสาวของตัวเธอมาตั้งแต่ที่ลูกของเธอยังเด็กนะครับ
ตัวเธอเองก็ออกมาปกป้องเพราะสงสารครอบครัวครูปรีชา
ที่ตอนนี้ต้องโดนขุดคุยประวัติถูกสังคมประนาม
แต่ขณะที่ฝั่งตรงข้ามไม่เคยถูกขุดคุยอะไรบ้างเลย
ทั้งที่พยานหลักฐานในการซื้อสลากก็มีน้อยมาก
แล้วก็ยังไม่สามารถระบุด้วยว่าซื้อสลากมาจากแม่ค้าคนไหน
ผิดฟ้าก็จะไม่เอาด้วยนะคะถ้าวันนี้ครูผิดฟ้าก็ไม่เอาผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกค่ะ

ช่วยหน่อยอะไรแบบนี้ มาเป็นพูดแบบ ไม่มี
ให้มีความน่าเชื่อถือเขาได้มีการมาพูดเสนอเงิน

เธอก็บอกว่าผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก
แต่ถ้าสมมุติว่าที่สุดแล้วครูปรีชาถูกตำรวจออกหมายจับ
ในคดีนี้เธอก็พร้อมที่จะ

เพื่อเอามายืนยันให้ว่าครูปรีชาคือเจ้าของสลากที่แท้จริง
ที่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับครูปรีชา
ไม่ได้รู้จักกับครูปรีชาเป็นการส่วนตัวซะด้วยซ้ำ

ก็ออกมาให้ข้อมูลผ่านโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง
เป็นการให้ข้อมูลสนับสนุนครูปรีชา
ยืนยันว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทตัวจริง
รโต้งก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยที่มีคลิปล่าสุดออกมา

เดี๋ยวมีอีกคลิป๓คลิปสี่คลิป๕

แล้วก็บอกเลยว่าคลิปล่าสุดที่ออกมาเนี่ย
มันทำให้เห็นว่าเริ่มจะมีทิศทางแล้ว
ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของใครฟังเสียง
ฟังคลิปที่สองเนี่ยนะทราบว่าจะปล่อยมาทั้งหมดสี่คลิปเนี่ย สองคลิปอะก็ชัด ครูปรีชาท้ายคลิปก็บอกว่าเดี๋ยวไปขอดูก่อนว่าหวยเก็บไว้ที่ไหน นะ แสดงว่ายังจะมีเพิ่มมาอีกสองคลิป ครับเพิ่มจะทราบว่าเนี่ยทราบว่าจะมีเพิ่มมาอีกสองคลิปตอนนี้ทุกคนมามุ่งประเด็น เรื่องของตำรวจกองปราบกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับผมมั่นใจยังก็ชี้ทางเดียวกัน
เพราะจนถึงขณะนี้สาเหตุที่มั่นใจเพราะอะไร
พยานจะเปลี่ยนได้เนี่ยนะฮะคดีจะพลิกได้
ไม่ใช่พลิกตามข่าว มันต้องพลิกตามประจักษ์พยาน
ซึ่งประจักษ์พยานฝั่งครูปรีชาจนถึงขณะนี้เนี่ย
ให้การเหมือนเดิมตั้งแต่ชั้นโรงพัก
ชั้นกองบังคับการ ชั้นกองบัญชาการ
และชั้นกองปราบปรามและสอบสวนกลางครับ อืม ครับ
โต้งบอกว่าเดี๋ยวรออีกสองคลิปน่าจะมีออกมาแน่คลิปสามคลิปสี่ อันนี้ฝั่งที่เขา อยู่ทางครูปรีชา นะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูฝั่งของหมวดจรูน
ก็ไม่ต้องถามใครที่ไหนแล้วฮะเอาเจ้าตัวเลยนะครับ
หลังจากคลิปเสียงที่สองถูกปล่อยออกมานะครับ
เราก็ไปหาร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับ

แล้วก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องของ คลิปเสียงที่ ออกมาเกลือแร่ นะครับ
วันนี้ลุงจรูนไม่ค่อยสบายนะไม่ค่อยสบายนะครับ
บอกว่าท้องเสียเล็กน้อยสงสัยอากาศร้อนอาหารเป็นพิษ
แต่ก็ยังพอมีเรี่ยวมีแรงออกมาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา

ร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่าหลังจากฟังคลิปเสียงแล้ว
ก็เหมือนกับคนอื่นนะครับเพราะว่า
ความรู้สึกเนี่ยก็เชื่ออยู่แล้วว่าครูปรีชา
ไม่ได้รับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากแม่ค้าไป

เพียงแต่ว่าตนนั้นจำหน้าแม่ค้าไม่ได้

มันมีเลขท้ายสองหกอยู่สองชุดคุณเขียนมาสอน

ใบชุดที่ถูกรางวัลเนี่ยให้กับตน

และคิดว่าแม่ค้าเองก็จำหน้าตนไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าตนไม่ใช่ลูกค้าประจำ
หลังจากมีคลิปเสียงต่างออกมาตอนนี้

แม้จะไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เชื่อมั่น
ตำรวจกองปราบรามว่าจะพิสูจน์ความจริงได้

ความคิดของผมน่าจะน่าจะเหมือน

ก็ไม่ได้ไปซื้อหวยประจำไง แม่ค้าถึงจำไม่ได้
หลายหลายล้านไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้ว แทบจะ
ทั้งหมดนะแม่ค้าในนั้นจำผมไม่ได้หรอก
สบายใจผมสบายใจแต่ว่า
บอกให้สบายใจทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็คงเป็นไม่
ได้หรอกเพราะเรื่องมันยังไม่จบไง ถ้าผลออกมาครั้งนี้กองปราบตัดสินยังไงนี่เราถือว่ายอมรับในผล

ถ้าเป็นคนตรงก็น่าจะหา

ความจริงที่จริงมันปรากฏแล้วเนี่ย
มันมันย่อมรู้อยู่แล้วว่าใครผิดใครถูก
คือถ้าจะมีประเด็นที่เป็นข้อกังขา

จำไม่ได้ว่าซื้อจากแม่ค้าคนไหน
ค่ะผมเคยถามทนายสิทธา

ที่มาช่วยเหลือเรื่องคดีนี้กับหมวดจรูนเนี่ยว่า
ที่เขามาช่วยเหลือเนี่ยมาโอ้โหยืนยันแล้วก็
ดูแลเรื่องคดีให้กับหมวดจรูนเนี่ย

ยิ่งเวลาไปซื้อช่วงบ่ายเย็นเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
มันแดดแรงมีทั้งล่มนะ
มีทั้งใส่หมวกใส่แว่นอะไรพวกนี้

แกก็ไม่รู้ว่ามันเยอะแยะไปหมดอะ
ระรานตาไปหมดสำหรับแผงค้าแผงขาย

ว่าจุดที่ไปซื้อมันจุดไหนยังไง

แต่แผงตรงไหนเนี่ยมันก็น่าจะพอจำได้ไหม
หรือใส่หมวกใส่แว่นไม่ใส่หมวก
ใส่เสื้อสีฟ้าสีชมพูสีเขียวสี
อันนี้แต่ว่าลุงจรูนแกจำไม่ได้เลยไง

แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนผิดหรืออะไรยังไงนะ
อันนี้เป็นประเด็นที่เขาสงสัยกันแล้วก็มีการวิจารณ์กันในโลกโซเชียลด้วย
ว่าถ้าจะสงสัยสักประเด็นนึงของหมวดจรูน

แต่มันก็มันก็เป็นไปได้แหละที่คนเราสักคนหนึ่ง
จะเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันก็มีนั่นแหละ
แต่บางมุมเขามองว่าแหมเป็นถึงอดีตตำรวจ
ไม่มีข้อสังกงสังเกตในการจดจำนู่นนี่นั่นเลยเหรอ

แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าแหมท่านก็เกษียณแล้วนะ

หมวดจรูนก็ยืนยันว่าแม่ค้าจำตัวเขาเองไม่ได้แน่เพราะว่า
ได้ไปซื้อบ่อยไม่ได้เหมือนครูปรีชาที่ซื้อกันทุกงวดทุกงวดทุกงวดนี่ก็เดินเดินไปอะจังหวะพอดีไปซื้อพอดีอย่างเงี้ย ใช่ ไม่ใช่ขาประจำ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมหารือร่วมกัน
ต้องตรวจสอบคลิปที่มีอยู่ทั้งหมดกว่า สี่พัน คลิป จริง คุณคุณเขม สอนนี่ต้องใช้กี่คนเนี่ยตรวจสอบเนี่ย ครับ สี่พัน คลิป แล้วก็ต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้มอบหมายให้พลตำรวจรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนให้ควบคุมการทำงานให้ดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าสังคมคาดหวังการทำงานของตำรวจสูงมากในคดีนี้
พรุ่งนี้ค่ะจะมีการเรียกเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่ได้มีการมอบหมายงานไปนะคะ
ให้นำสิ่งต่างที่รวบรวมมาได้มาประชุมกัน
แล้วก็จะรวบรวมข้อมูลติดตามความคืบหน้าของแต่ละส่วนว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
กำชับให้สอบพยานให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้
แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะให้สังคมคาดหวังว่าตำรวจจะออกหมายจับใครหรือเปล่า
แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าตำรวจจะดำเนินการตามข้อเท็จจริง
และหาคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้
คดีมีความยืดเยื้อมานานแล้วแต่ถ้าต้องล่าช้าไปอีก
ผลที่ออกมามันจะต้องชัดเจนที่สุด
พลตำรวจรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกแบบนี้นะคะว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ข้อสรุปเกือบครบทั้งหมดแล้วค่ะ
เหลือแค่การรวบรวมคำพูดของพยานแต่ละคนที่นำมาสอบเพิ่ม
การสอบปากคำของตำรวจกองปราบปรามไม่ได้เป็นการนำไปเปรียบเทียบกับคำให้การที่พยานเคยไปให้ปากคำไว้กับตำรวจภาคเจ็ดนะคะ
แต่เป็นลักษณะของการสอบแบบเชิงลึกมากยิ่งขึ้น
ไม่ได้เอามาเทียบกันแต่แบบเจาะมากขึ้นลึกมากขึ้นละเอียดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เช่นช่วงเวลาที่เห็นเหตุการณ์กี่โมงยืนอยู่ตรงไหนยืนอยู่ตรงนั้นมันจะมองเห็นได้ไหมระยะทางมองเห็นมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
รายละเอียดต่างเหล่านี้กองปราบเขาบอกว่าเขาทำให้อยู่
คดีนี้ทำร่วมกันหลายคนก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นขบวนการหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่ามีคนคอยสั่งการแน่นอนนี่พนักงานสอบสวน
มีข้อมูลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วด้วย ส่วนตำรวจที่ทำคดีก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะกันไว้เป็นพยานบางส่วน แต่จะเกี่ยวข้องหรือเปล่ายังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด ครับ
ก่อนเสนอให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพิจารณานะคะ ครับ
แล้วก็มีรายงานว่าจากการที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
ได้สอบปากคำตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีสี่นาย
เพราะว่าถูกถามแบบเยอะค่ะ ถามเจาะลึกถามละเอียดมาก
จนถึงตอนนี้ตำรวจทั้งสี่นายก็ยังไม่ให้รายละเอียดอะไร
นะคะแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการออกหมายจับอะไรเพิ่มเติมด้วย
สพเมืองกาญจนบุรีนี่คือต้นทางที่ทำคดีครั้งแรกเลย
ก่อนจะไปภูทรภาคเจ็ดก่อนจะมากองปราบรามเนี่ยค่ะครับ
ส่วนการตรวจสอบคลิปเสียงตำรวจกองปราบก็เจอหลักฐานสำคัญ
เป็นคลิปเสียงคล้ายเสียงการพูดคุยกันของผู้ชายที่เคยมีคลิปก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ ครับ
คุยกับผู้หญิงคนนึงเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยค่ะ
ธรรมนองที่ว่าไม่ว่าเธอขายไปให้ใครก็แล้วแต่
เธอเอาลอตเตอรี่กลับมาให้ฉันแล้วมาแบ่งเงินกันประโยคนี้
ตำรวจบอกว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญมากนะ

ตำรวจกองปราบบอกว่าได้เก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะคะ

ที่ได้รับมอบมาจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๗
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.

ก็ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบความชัดเจนยืนยันบุคคลว่าเป็นเสียงใคร

คลิปเสียงต่างเหล่านี้ตำรวจยืนยันว่าก็จะนำมาประกอบในสำนวนคดีด้วยค่ะ
สำหรับคลิปเสียงคลิปที่สองที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังไปที่มีการเผยแพร่อยู่นะคะ
พนักงานสอบสวนปอทก็ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเหมือนกัน

ก็จะมานำเป็นพยานหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งในการคลี่คลายคดีนี้นะคะ